มาดูภาพแปลกกันนิดนึงค่ะนางสุดากรน้ำนินอายุห้าสิบปีค่ะ
เธอไปถ่ายภาพที่บริเวณทุ่งนานะคะที่จังหวัดนครราชศรีมา
เธอบอกว่าเธอไปยืนถ่ายภาพตรงนั้นแล้วก็มาย้อนเลือกภาพดู
มันมีภาพหนึ่งที่แปลกมากคุณผู้ชมดูที่มือของเธอนะคะ
ตามวงกลมสีแดงที่ทีมข่าวของเราวงเอาไว้จะมีคล้ายมือสีเขียว

คือหลายคนก็พยายามดูว่าเอ๊ะคืออะไรกันแน่
มีคนไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าคือพระแม่โพศพหรือเปล่า
เพราะจุดตรงนั้นที่คุณสุดากรไปถ่ายรูป
ก็เป็นจุดที่ชาวบ้านชาวนาไปไหว้พระแม่โพศพกัน
ขอให้ผืนนาอุดมสมบูรณ์ลักษณะประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของรูปดูหน่อยนะคะ
มานั่งดูรูปพอปุ๊บก็จะมานั่งขัดรูปออก
ภาพไหนมันซ้ำๆกันเองก็จะขัดออกขัดออก
ไม่อยากให้มันเต็มโทรศัพท์

เออเรียกคนเท้ามาดู
มันก็เลยเป็นภาพแบบนี้ออกมา
นี่ก็คือในพื้นที่บ้านท่าหลวงหมู่สิบ
ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าบ้างเขาก็มองว่า
เป็นมือของพระแม่โพศพหรือเปล่า
แต่ก็ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลตามหลักวิทยาศาสตร์ให้ด้วย
เราไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคม

เดี๋ยวลองฟังอาจารย์ดูหน่อยนะคะว่าในมุมวิทยาศาสตร์

ตรงนี้ก็อธิบายได้นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือเป็น
เทคนิคการถ่ายภาพทั่วไปนะครับ
เช่นถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ต่ำลงเนี่ย
การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยนะครับก็จะถูกจับได้นะฮะ

กล้องมือถือก็ทำได้เช่นกันนะครับ
อาจารย์ออสก็ลองถ่ายเองด้วยนะครับ
เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้ก็ปรากฏว่า
เราก็เห็นมือที่ซ้อนเป็นภาพซ้อนขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นมือที่เกิดขึ้นในคลิป ในภาพที่เห็น
ก็ไม่ได้เกิดมาจากสิ่งลี้ลับอย่างใดนะครับ

อาจารย์ออสบอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไร

ก็เป็นภาพซ้อนนั่นแหละค่ะพูดง่ายนะคะ
ก็บางทีอาจจะไปเผลอกดใช่ไหม

บางทีแหมมือถงมือถือมันโดนหน่อยเดียวมันก็ไปแล้วนะฮะ